ที่จังหวัดเพชรชบุรีเราก็ยังคงติดตามสถานการณ์น้ำอยู่
ก็คือเฝ้าระวังตั้งแต่เขื่อนแก่งกระจานเขื่อนเพชรชบุรีรวมถึงแม่น้ำเพชรนะคะ
อย่างที่เขื่อนแก่งกระจานก็มีการเร่งติดการลักน้ำเพิ่มเติมด้วย
เพื่อที่จะระบายน้ำจากเขื่อนแก่งกระจาน
ส่วนที่แม่น้ำเพชรก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีนะคะ
เพราะว่าระดับน้ำลดลงจากเมื่อวาน
ดังนั้นเช้านี้สถานการณ์เป็นยังไงนะคะไปตรวจสอบพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณบงกฎจุ้ยนิ่มรายงานจากจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
เชิญค่ะ วันนี้นะคะระดับน้ำในแม่น้ำเพชรบุรียังทรงตัว
ระดับนั้นลดลงประมาณหนึ่งเซนติเมตรซะด้วยซ้ำนะคะ
เจ้าหน้าที่ของกรมชลประธานได้เร่งติดตั้งการลักน้ำ
เพิ่มอีกสิบชุดเพื่อระบายน้ำออกจากเขื่อนค่ะ

เห็นว่าน้ำลดลงจากเมื่อคืนประมาณหนึ่งเซนติเมตร
แม้ว่าระดับน้ำจะอยู่ในเกณฑ์สีแดงคือระดับวิกฤต
แต่ถือว่าเป็นสัญญาณดีของชาวบ้านในอำเภอเมืองนะคะ
อีกทั้งในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ในอำเภอเมืองไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ
สถานการณ์น้ำจึงไม่น่าเป็นห่วงมากนัก
ขณะที่เมื่อวานนี้เขื่อนแก่งกระจาน
เจ้าหน้าที่ของกรมชลประธานโดยสำนักเครื่องจักรกล
ได้ทำการติดตั้งการลักน้ำขนาดสิบหกนิ้ว
เพิ่มอีกสิบชุดจากของเดิมที่ติดตั้งไว้แล้วสิบสองชุด
รวมเป็น ยี่สิบสอง ชุด เพื่อระบายน้ำออกจากเขื่อนค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะกรมทางหลวงชนบท
ได้นำสะพานแบริ่งมาติดตั้งตรงจุดที่การลักน้ำระบายน้ำออกจากเขื่อน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน
ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณดังกล่าว
เนื่องจากการเพิ่มการลักน้ำแล้ว
การระบายน้ำออกจากเขื่อนในปริมาณที่มาก
จะทำให้เกิดอันตรายกับรถที่วิ่งผ่านเส้นทางดังกล่าวค่ะ
นอกจากนี้ทีมข่าวได้เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ถูกน้ำท่วมหนักสุดในรอบ สิบห้า ปี
ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้
จากที่ทีมข่าวได้สอบถามนายมานะเพิ่มภูมิ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานบอกว่า
สถานการณ์น้ำบริเวณอุทยานแห่งชาติ
ถูกน้ำท่วมเกือบสองสัปดาห์แล้ว
และยังคาดการณ์ลำบากว่าน้ำจะลดลงเมื่อไหร่
แต่ทางอุทยานได้เตรียมแผนฟื้นฟูไว้หมดแล้ว
ขณะนี้นะครับก็ทยอยลงนะครับอย่างวันนี้ลดลงจากเมื่อวานประมาณห้าเซนติเมตรจากการรายงานของเจ้าที่ที่ไปวัดอยู่นะครับแต่ว่าขณะที่บริเวณโป่งลึกบางกอยนะครับก็ลงไปจากเมื่อวานนี้อีกเกือบเมตรนะครับรวมแล้วเกือบสองเมตรจากสูงสุดต่ำสุดถนนเริ่มสัญจรไปได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเข้าไปฟื้นฟูถนน
ชวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอจังหวัด

ในส่วนของบริเวณที่ทำการก็
แน่ครับก็คงต้องทยอยเปิดทีละโซน
ค่อยๆนะครับอาจจะเป็นประมาณสักสองเดือน

นะครับมีการปรับปรุงเรื่องภูมิทัศน์เดินระบบไฟฟ้านะครับช่วงนี้ก็ปรับปรุง

ไว้รองรับเพราะวันนี้คนมาเนี่ยไม่ได้มาเที่ยวอุทยานครับ
มาดูน้ำท่วมครับผมครับ และในวันนี้คาดว่าการขุดคลองดีเก้าระยะสิบเก้ากิโลเมตร
เพื่อส่งน้ำไปลงทะเลจะแล้วเสร็จจะช่วยตัดน้ำจากเขื่อนเพชรลงทะเลได้ สามสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
และจะเป็นผลดีต่อการช่วยลดปริมาณน้ำที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำเพชรให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยไม่ล้นตลิ่งด้วยค่ะ
ค่ะตรงจุดนี้นะคะก็เป็นสะพานดำซึ่งอยู่หลังจวนผู้ว่านะคะ
แม่น้ำเพชรบุรีจะไหลผ่านตรงจุดนี้นะคะจะเห็นว่าแม่น้ำเพชรบุรีนั้นยังอยู่ในเกณฑ์สีแดง
ซึ่งอยู่ในระดับวิกฤตนะคะและจากต่อหม้อสะพานนะจะเห็นว่าจะมีคราบน้ำ
ซึ่งคราบน้ำนั้นลดลงประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ และจากที่ทีมข่าวติดตามสถานการณ์น้ำที่นี่ทุกวันนะคะ
วันนี้ชาวบ้านมาติดตามสถานการณ์น้ำน้อยลงค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่สะพานดำนะคะ
บงกฎจุ้ยนิ่มรายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ